อีกหนึ่งเรื่องราวค่ะพูดถึงโอเลี้ยงยกล้อก็หิวเลยทีเดียว
โอเลี้ยงใส่นม ชอบมากโอเลี้ยงใส่นมเนี่ยยกล้อ

เช้าแบบนี้ร้องหาเลยทีเดียว ใช่
แต่ว่าพี่มิ้วยังไม่ได้นะคะตอนนี้ได้กระบะยกล้อไปก่อน
กระบะยกล้อยกล้อจริงค่ะคุณผู้ชมเขาขนของมาหนักนะ
แต่ปรากฏว่าเกิดอีท่าไหนไม่แน่ใจเหมือนกัน

นึกว่ารถเอนเมืองปี ซ่าไม่ใช่นะคะ แล้วทำ ยังไง อะ
ไม่แน่ใจว่าไปอีท่านั้นได้เช่นไรเหมือนกันนะคะ
รถกระบะป้ายแดงคันนี้นะคะบรรทุกสินค้ามาเต็มหลังรถ
จนล้อหน้ายกขึ้นหงายอยู่กลางสะพาน
ข้ามคลองหมู่บ้านเอื้ออาทรสะพานขาวปทุมธานี

ประชาชนคนเดินตลาดเนี่ยก็ให้ความสนใจนะคะ
ส่วนรถลากก็ต้องหักหลบกันเป็นพันละวันเลยทีเดียว
บนถนนนี่ก็โอ้ยังไงไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น
มันไม่ไม่หงายลงไปซะทีเดียวแล้วก็ไม่ไหลลงไปข้างล่างด้วยนะ
คือแบบ เออ ค้างอยู่แบบนั้นอะ ได้องศา ประกาศศักดา
พอดี เอียงแบบได้องศา ใช่ น้ำหนักกับองศานี่ต้องเป๊ะมากเลยนะ
นั่นน่ะสิ โดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ที่ชื่อว่าสถิรพัฒน์วณิชชากูลอดิศัยนะคะ
ได้โพสต์คลิปไว้ล่าสุดยอดวิวทะลุหนึ่งล้านครั้งแล้วนะคะ

บางคนก็บอกว่านี่เป็นการแสดงกายกรรมบนถนนหรือเปล่า
ขณะที่บางคนก็มองว่าเป็นเรื่องผิดกฎหมายแล้วก็อันตรายนะคะ
อันนี้คลิปหนึ่งใช่ไหมมีอีกคลิปหนึ่ง

เขาเป็นกระบวนการกันหรือเปล่า กระบวนการกระบะเรนเจอร์ยกล้อนะคะ เออนะคะหงายอยู่กลาง จริงนะคะหงายอยู่กลางถนน นั่นสิไม่ใช่สลิงไม่ใช่สตันท์ โอ๊ยพี่โจ้ก็มาเนาะ
ย่านตลาดสี่มุมเมืองปทุมธานีค่ะ คลิปนี้ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งก็โพสต์ไว้ตั้งแต่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา
ซึ่งวินจักรยานยนต์ละแวกนั้นเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยปีนขึ้นไปบนหลังคาพยายามขย่มรถช่วยกันอยู่นาน
กลับมาท่าปกติเถอะ ไม่ยอมลงค่ะจนต้องใช้รถอีกคันมาช่วยลาก ลงไหม
แต่แล้วด้วยน้ำหนักที่มากนะคะทำให้เชือกเนี่ยถึงกับขาด สุดท้ายก็ ทั้งลากทั้งขย่มจนช่วยได้สำเร็จ โอ้โฮ
อะ ลองไปฟังบรรยากาศในคลิปดีกว่าว่าลำบากขนาดไหนค่ะ
แล้วมันก็จะค่อยแบบว่า แต่เข้าใจไม่รู้ว่าของข้างหลังคืออะไรไงคะ
เขาอาจจะ เออแต่อาจจะ ผักไม่ใช่เหรอเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหม คือเห็นว่ามันเป็นลักษณะ
เป็นลังน่าจะค่อยช่วยกันลำเลียงออกมาได้

แต่ก็นะอาจจะจัดวางไปแล้ว
ด้วยความนั่นต้องมาล็อตนี้หรืออะไรก็ว่ากันไปนะคะ
แต่ว่าทั้งนี้ดูตามข้อกฎหมายดีกว่า
พระราชบัญญัติรถยนต์เนี่ยเขาอนุญาตให้รถกระบะ
บรรทุกของได้ไม่เกิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลกรัม

แล้วก็แจ้งเปลี่ยนเพลาเสริมแหนบเพื่อรับน้ำหนักให้มากขึ้น
ส่วนรถกระบะที่ใส่หลังคาเนี่ยต้องขออนุญาตในทุกกรณี
ถ้าหากฝ่าฝืนมีโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาทนะคะ

ใช่ค่ะคือค้างไว้ก็อาจจะไม่อันตรายมาก